อีกกรณีหนึ่งที่มีนักธุรกิจหญิงไปร้องศูนย์ดำรงธรรม

ครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมา
คือทำหน้าที่เป็นเจ้ามือเหมือนกันเจ้ามือหวยเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากที่ตัวเธอถูกรางวัลเนี่ย
ก็ได้เงิน หกแสนสี่หมื่น บาทค่ะ

ยังเหลือเงินอีก สามแสนสี่หมื่น บาทนะคะ
ตอนนี้ทางต้นสังกัดเองก็เลยตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และจะมีการสรุปผลสอบสวนกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ความคืบหน้ากรณีนางอุไรวันแฮริสอายุ สี่สิบห้า ปี
นักธุรกิจเจ้าของร้านอาหารที่จังหวัดชนบุรี
เธอเนี่ยไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าให้เอาผิดกับครูปอครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เพราะว่ามีพฤติกรรมเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินและยังจ่ายเงินรางวัลให้ไม่ครบ
คือจากจำนวนเงิน หกแสนสี่หมื่น บาทที่เธอได้เนี่ย
จ่ายมาเพียง สามแสน บาทเท่านั้น ยังเหลือเงินอีก สามแสนสี่หมื่น บาท
เธอบอกว่าเธอถูกรางวัลงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ
ต่อมานายสุวิทย์ศรีฉายรองศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาก็บอกว่า
ตอนนี้เลยได้สั่งการให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา
เขตเจ็ดหน่วยงานต้นสังกัดให้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนหาข้อเท็จจริง
จากกรณีครูชำนาญการพิเศษเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินแล้ว
ตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ซึ่งล่าสุดนะคะที่ประชุมคณะกรรมการการศึกษาจังหวัดนครราชศรีมา
ก็จะมีการพิจารณาในวันที่ หก กันยายนนี้
ถ้าพบข้อเท็จจริงตามที่ถูกกล่าวหา
ต้องดำเนินการเอาผิดทางวินัยร้ายแรง
โทษนะคะร้ายแรงนี่ก็คือถึงขั้นปลดออกหรือไล่ออก
เพราะมีพฤติกรรมเป็นเจ้ามือหวยเถื่อน
อันนี้เป็นความผิดวินัยร้ายแรงสำหรับ ข้าราชการเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
อุไรวันเคยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
หวยใต้ดินกับเจ้ามือรายใหญ่ที่เป็นข้าราชการครู
มียอดซื้อหวยเป็นเงิน สี่หมื่นแปดพัน บาท
พอเธอถูกรางวัลก็ต้องได้รับเงิน หกแสนสี่หมื่น บาท

พยายามติดตามทวงถามที่โรงเรียนถึงสี่ครั้ง
แต่ครูคนดังกล่าวก็ปฏิเสธ
ท้าทายด้วยบอกว่าไปแจ้งความเอาผิดเลย
ซึ่งเห็นว่าเจ้ามือหวยใต้ดินรายนี้มีพฤติกรรมไม่น่าเชื่อถือ
เธอก็เลยบอกว่าตัดสินใจแล้ว
ออกมาเปิดโปรงพฤติกรรมเป็นอุทาหรณ์เลยดีกว่า
และหากใครถูกรางวัลกับเจ้ามือหวยใต้ดินรายนี้

ได้รับเงินรางวัลไม่ครบอีกก็เป็นได้

ตรวจสอบเลยละกันว่าเป็นครูได้อย่างไรมาขายหวยใต้ดิน
โดนไปคุณครูนี่น่าจะโดนทั้งวินัยแล้วก็อาญาด้วยนะคะ